อย่างนี้คุณขาใครที่แบบงบน้อยอยากทานทุเรียนในราคาสบายกระเป๋า
แนะนำให้ไปบุกที่สวนทุเรียนแห่งนี้จ้า
มาเลยบอกเลยใครชอบทุเรียนแล้วได้ทานทุเรียนสดด้วย
ที่นี่เขาขายราคาไม่แพงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
มาที่บ้านดงเย็นตะบนเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมานะจ๊ะ
ที่นี่เขาปลูกทุเรียนเป็นร้อยเป็นไม่ใช่เป็นร้อยเป็นพัน
ฮะ เป็นพันไร่ เป็นพันไร่ ใช่ไม่ต่ำกว่าพันไร่แต่ละปีเนี่ยจะได้ผลผลิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตัน
ฮะ ร้อยตัน ร้อยตัน

ใช่คือเยอะมากเพราะว่าพันไร่ผลผลิตก็ต้องเยอะมากนะคะ
ออกผลผลิตทุกปีในเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมนะคะ
ปีนี้นะคะสวนของคุณเกรียงไกรพวงไทยสงฆ์เนี่ยนะคะ
เก็บเงินก้อนสุดท้ายมาศึกษามาปลูกทุเรียนอะไรต่างและผลผลิตทุเรียนที่นี่นะ
ออกดอกออกผลโอ๊ยใครที่สนใจอยากจะไปกินทุเรียนที่เสริงสาง
แวะเข้ามาเที่ยวชมมากินที่นี่กันได้เลย
ในสวนเนี่ยเขาจัดนะให้คนสามารถเดินเข้ามาชมสวนมาสั่งมา
ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ถ้าใครสนใจหรือสำหรับท่านที่แวะมาเยี่ยมชมหรือเลือกซื้อทุเรียนนะคะ

คนท้องทานฟรี

ทางสวนเขามีทุเรียนขายในราคาแสนถูก

เดี๋ยวนะภูละเก้าบาท
สำหรับคนที่ทุนทรัพย์น้อยแต่ว่ายังอยากกินทุเรียนอยู่
หรือคนที่อยากทานนิดเดียวอะไรอย่างนี้
ได้หมดเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนท้องคุณทานฟรีเลยนะคะ
ถ้าหากสนใจอยากจะซื้อกลับบ้านแบบยกลูกทางสวน
เขาก็มีพร้อมจำหน่ายให้ในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ

ก็คือเนื้อเขาจะละเอียดนะคะ

ที่สำคัญคือกลิ่นจะไม่แรง
คือสีเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้เหลืองสดมาก
แต่ว่าเป็นแบบว่าเห็นไหมมันก็เป็นสีเหลืองนวล

เสาร์อาทิตย์นี้ใครอยู่ใกล้แถวนั้นนะ
ที่สวนเขามีโปรโมชั่นดีมาฝากค่ะ
กินยันเม็ดเลย
เออกินได้เหรอคะคุณก็แหม
เอาล่ะมีโอกาสไปกันผลไม้ช่วงนี้กำลังออกด้วยนะ